ทีนี้จากโคราชคุณผู้ชมพาลงใต้บ้าง
มีชาวบ้านที่อำเภอนายงที่จังหวัดตรังเขาก็ร้องมา

เนื่องจากว่ามีคนมักง่ายเอาขยะมาทิ้งบนฝ่าย
แล้วไม่ได้ทิ้งแค่ชิ้นสองชิ้นนะคุณผู้ชม
มาเป็นกองมหมาขนาดนี้อย่างที่เห็นเนี่ย
แล้วชาวบ้านนะคุณเขาต้องใช้น้ำจากฝ่ายเนี่ย
อุปโภคบริโภคน้ำมันก็เน่าน้ำมันก็เหม็น
ขยะมันก็ลอยแล้วบอกว่าอยากให้หน่วยงานเนี่ย
มาจัดการหน่อยเถอะมาแก้ไขปัญหาหน่อยเถอะ
นี่แหละค่ะนายชัยวิชิตรักทองจันทร์
ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลช่อง
อำเภอนายงจังหวัดตรังมากับตัวแทนชาวบ้าน
พาทีมข่าวลงพื้นที่ไปชี้จุดให้ดูเลย
จุดนี้ที่มีกองขยะขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ
เพราะว่ามีคนลักลอบนำขยะมาทิ้งในเขต
รักษาพันธ์สัตว์ป่าเทือกเขาบรรทัศน์
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นรอยต่อระหว่างตรังกับพัทธลุง
แล้วก็เป็นป่าต้นน้ำฝ่ายบ้านน้ำราบ
โครงการชลประทานขนาดเล็กด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่รัฐบาลสร้างไว้
ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคร่วมกัน
แล้วเนี่ยนะคะชาวบ้านเขาบอกว่าตรงนี้แหละ
ชาวบ้านก็ใช้น้ำจากแหล่งน้ำตรงนี้
และทางด้านประธานสภาอบตช่องก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าขยะพวกนี้ถูกเอามาทิ้งไว้บริเวณนี้เป็นเดือนแล้วค่ะ
ไม่มีหน่วยงานไหนเลยมาจัดการ
ตอนนี้พอขยะมันมาสะสมอยู่มากมันก็เริ่มเน่าแล้วไง
เหม็นแล้วไงกลิ่นนี่คละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
สังเกตเลยนะน้ำที่มันเคยใสๆที่มันเคยสะอาดเนี่ยมันก็เปลี่ยนสีแล้วไป คล้ำแล้วไปขุ่นแล้วครับ
มีคราบเป็นคราบมันลอยอยู่เหนือผิวน้ำ
ในพื้นที่สามตำบลอย่างตำบลช่องตำบลละมอแล้วก็ตำบลนาข้าวเนี่ย

เดี๋ยวไปฟังชาวบ้านหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้สภาพน้ำดำกลำนะครับเนื่องจากว่า เศษขยะเราเนี่ยครับน้ำในจักลงไปนะครับนะลงในลำคลองนะครับถ้าแรกเป็นช่วงข้างบนเนี่ยน้ำจะใสนะครับแต่ว่าช่วงข้างหลังเนี่ยน้ำจะข้นถึงประชาชนทำ

ทีนี้ทางประธานสภาอบตช่อง

มาช่วยเร่งแก้ปัญหานี้โดยด่วนหน่อย

กลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม

แล้วก็ตำบลช่องแล้วก็ตำบลละหมอนั่นเองนะคะ

ไม่อยากให้ชาวบ้านเขาฟ้องมาซ้ำอีกนะคะ ครับ นอกจากชาวบ้านฟ้องแล้วภาพมันฟ้องครับ